ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์

ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เขาดังมากคุณผู้ชมนะคะ
แล้วคือจริงเขาชื่อบิ๊กนะคะอายุแค่ยี่สิบสองปีเอง
คือเรื่องราวสตอรี่ของเขาเนี่ยคือเขาเกิดที่อุดรธานีค่ะ
แต่ว่าคือตามคุณแม่ไปอยู่ที่ฟินแลนด์ค่ะ
แล้วคือมีความฝันอยากเป็นยูทูบเบอร์อยากเป็นหมอลำ
พอกลับมาคุณผู้ชมได้เป็นหมอลำจริงแล้วก็ฮอตมากนะคะ

ยังจัดแสดงแบบกลุ่มปิดโอ้โหคุณผู้ชม

ยังไงครั้งละเกือบล้านแต่จ่ายภาษีประมาณสองสามแสนนะ

ตายแล้วจริงคือรวยมาก

กับภรรยาเขาแพลวแสงทองคือดัง
ส่วนเรื่องเล่นหนังคุณผู้ชมด้วยความพูดเก่งช่างเจรจาค่ะ
ตอนแรกภูมิกับภูมิกับให้แคสบทเป็นสาวสอง

ปรากฏว่าภูมิกับบอกไม่ต้องเสียใจมีอีกบทนึงให้

โอ้โห ก็ดีใจว่าซ่าน

โอ้ตะกี้ผมเปลี่ยนยูทูบเบอร์นี่ผมเศร้าแล้วตัว

ตอนแคสต์น่ะไปแคสต์บทที่เป็นสาวเพศสองด้วย
เขาแบบว่าให้กรี๊ดเจอผู้ชายให้กรี๊ดเท่ากับกรี๊ดเล่นตามบทกิริยา

พนะรู้เลยว่าเป็นคนอีสานนะลูกนะ ส่วนภรรยาสุดที่รักนะคะ แพรวพราวแสงทอง

แถมล่าสุดนะคะมี plan ปั๊มลูกคนที่สองมาเป็นเพื่อนกับน้องนาริตะลูกสาวคนนี้คุณผู้ชมน่ารักมากคือเต้นเก่งมากตอนนี้ขวบ
ใช่ครับวางแผนแต่ก็ยังไม่มาสักทีครับ
แม่ก็อยากได้แต่ว่าตอนนี้เราก็วางแผนกันอยู่
อนาคตเขาต้องเป็นสั้นเพราะว่าลูกข่อยมักเต้นแห้ง
ยังเห็นในคลิปเลยพี่น้องก็คือมักเต้นแห้ง
คือแม่เพื่อนค่ะถามว่าห่วงบ่
ก่อนที่เราจะคบกันเฮากับเฮากับฮู้อยู่แล้วว่าเขาเป็นหมอลำซิ่ง
ซึ่งหมอลำซิ่งก็คือโป๊เปื่อยอยู่แบบว่ามีแบบเซ็กซี่อยู่แล้ว